นี่หน้าบ้านหน้าร้านร้านขายของยี่สิบบาท
แล้วจะจับได้ไหมคุณผู้ชมไปเอาใจช่วยหน่อยค่ะ

หรือเป็นไม้แบบว่าปัดน้ำหน้ากระจกรถก็ไม่แน่ใจนี่แหละ

โดยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยใต้เต็กตึงทุ่งใหญ่
มาช่วยจับงูที่ร้านขายสินค้าเบตเตอร์เล็ต

อยู่ที่ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ
เจ้าของร้านคือนายวิบูลแซ่ซิมค่ะ

เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่กำลังเดินอยู่หน้าร้านเนี่ยเออ

มือไวนะนอกจากตาไวแล้วมือไวอีก

เดินไปที่จุดที่งูซ่อนตัวอยู่
แล้วก็เคลียร์สิ่งกีดขวางออก

เพราะมันเป็นงูเห่าที่กำลังขู่

ก็เลยใช้เชือกฟางทำบ่วงคล้องเนี่ย

คล้องงูจนสำเร็จคุณเชื่อไหม

ก็ได้แต่ยืนใช้ไม้ถูพื้นนั่นแหละ

แต่ว่าจะไปต่อไม่เป็นแล้ว

ก็เลยยืนรอจนกระทั่งเจ้าหน้าที่เขามาช่วยจับได้สำเร็จ
เนี่ยคุณเห็นถนนไหมมันจะมีท่อระบายน้ำ

งูมันก็เลยจะหนีน้ำท่วมขึ้นมาที่ร้าน เออหนีน้ำมาพึ่ง มาตามท่อ ทำไงดีอะ งั้นยกท่อทิ้งไปเลยได้ไหมเดี๋ยวมันมาทำท่อ ทำไมอะ

ตั้งใจจริงๆอะ เออ ครับ ก็ธรรมชาติของมันมัน ก็ต้องหาที่อยู่ของมันแหละ
แต่ดีที่พี่เขาตาไวแล้วก็จับได้ทัน